ช่วงนี้ไปดูเรื่องของโควิดสิบเก้ากับกีฬากันก่อน
หลังจากที่ผ่อนปลนให้กีฬาเนี่ยมีแฟนบอลเข้าไปชมได้
แฟนมวยเข้าไปชมได้แต่ว่ากิจกรรมหลายกิจกรรม
ไปถามกันกับคุณเจนนะฮะในข่าวกีฬาวันนี้เชิญเลยครับ
มันก็มีมาตรการนะครับที่คงต้องมีการควบคุมในเบื้องต้นก่อนแต่ว่าหลังจากนั้นคงจะทำได้นะครับ
ซึ่งแน่นอนอัตราส่วนหลังจากนี้ของแฟนบอลก็มีการแบ่งเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งทุกอย่างนะครับก็ต้องทำตามขั้นตอนของสบคครับ
หลังจากที่ทางสวบคได้มีการผ่อนคลายการเข้าชมกีฬาให้สามารถเข้าดูได้นะครับ
เฉพาะฟุตบอลสามารถเข้าชมได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากความจุของสนามหรือว่าไม่เกิน สี่พัน คน
ล่าสุดนายกรวีปริศนานันทกุลรองประธานบริษัทไทยลีกก็บอกนะครับว่าทางสโมสรจะต้องปฏิบัติตามมาตรการและการเว้นระยะห่าง
ซึ่งทางไทยลีกก็ยอมรับว่าการชมแล้วก็เชียร์ฟุตบอลจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิม
เช่นการตีกลองก็จะขอความร่วมมือไม่ให้นำเข้าสนามรวมถึงการขอความร่วมมือในการงดการตะโกนเชียร์
เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการที่สวบควางไว้
ส่วนตัวก็มองนะครับว่าการกำหนดให้แฟนบอลเข้าชมเกมไทยลีกควรจะอนุญาตให้แฟนบอลเข้าชมตามสัดส่วนเป็นหลัก
ไม่ใช่กำหนดสูงสุดที่ สี่พัน คน เพราะว่าบางสนามมีความจุค่อนข้างมาก อีกทั้งมีผลต่อรายได้สโมสร
ส่วนตัวเชื่อว่าหากอนุญาตแฟนบอลเข้าชมในสัดส่วนไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะบริหารจัดการได้ครับ
เซียนคลับที่ถูกเลื่อนจากปลายปีนี้จะกลับมาแข่งอีกทีคือเดือนเมษายนปีหน้า
สาเหตุสำคัญของการจัดการแข่งขันในช่วงนี้เพราะว่าในช่วงปลายปีเนี่ยเตะไม่ได้นะครับ
จะต้องเป็นโปรแกรมการแข่งขันบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชียที่เลื่อนจากปีนี้เช่นเดียวกัน
ดังนั้นเดือนเมษายนจึงเหมาะสมที่สุดที่จะจัดการแข่งขัน
เพื่อหาความลงตัวจากชาติสมาชิกครับ
ไปดูเรื่องของชลบุรี เอฟ ซี กันบ้างทีมดังในศึกไทยลีกหนึ่งก็พูดถึงตัวอย่างภาพยนตร์ ยี่สิบ ปีชลบุรีครับเมื่อวานมีงานแถลงข่าวกันด้วย ก็ได้ผู้กำกับฝีมือดีของวงการหนังไทยอย่างยันยงครุอังกูลจากค่ายเก็ตมอร์ฟิล์มซึ่งเป็นแฟนพันธุ์แท้ของทีมฉลามชลเข้ามากำกับ แล้วก็มีการเปิดให้กับแฟนบอลได้ pre-order โดย
ชั่น Box Set ยี่สิบ ปีของทีมฉลามชลที่รวมชุดแข่ง ห้า ตัวแรกของทีมในยุคโปรลีกไม่เคยออกมาจำหน่ายพร้อมกันแบบนี้มาก่อนนะครับรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายจะนำไปสมทบทุนกับสโมสรแล้วก็บรรดาสปอนเซอร์เพื่อดำเนินการสร้างหนังเรื่องนี้ต่อไปครับ